คือพอคนที่ก่อเหตุหายจากอาการเมาแล้วได้สติแล้วเนี่ย
ถึงได้ทราบว่าที่เขาขับรถชนขนาดนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเมา
เมามากถึงขั้นที่จำหน้าแฟนไม่ได้ค่ะแฟนจะขึ้นรถก็กระชากผมแฟนให้ลงไป
แล้วก็ด้วยความโกรธเนี่ยก็เข้าเกียร์ออกรถด้วยความฉุนเฉียว
รถไปชนคันที่จอดอยู่หน้าผับเสียหายหลายคันเลยทีเดียวค่ะ
นี่คือสภาพความเสียหายคุณผู้ชมดูแล้วกันค่ะทั้งรถยนต์รถพ่วงที่จอดอยู่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปาง
ถูกชนเสียหายระเนละนาดค่ะมีคนบาดเจ็บด้วยนะคะสามคนเป็นผู้ชายสองเป็นผู้หญิงหนึ่ง
รถเนี่ยเสียหายห้าคันมีรถเก๋งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแล้วก็รถเข็นคือโดนหมดนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยกาดของผับเนี่ยก็ควบคุมเอาไว้ได้ควบคุมตัวไว้ได้เมาหนักเลยค่ะตอนนั้นนะคะ
แฟนสาวของผู้ก่อเหตุให้การบอกว่าแฟนเธอเนี่ยเมาจนจำหน้าเธอไม่ได้คือเมามากจริง
พอเธอขึ้นมานั่งบนรถ ก็ด่าทอกระชากหัวไล่ลงจากรถ แล้วแฟนก็ขับรถออกตัวไปชนกับรถคันอื่น จนเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้เสียหายในคดีนี้ไปพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองลำปางให้ปากคำและดำเนินคดีค่ะ
เช่นเดียวกันแฟนของผู้ก่อเหตุก็เข้าให้ปากคำเหมือนกันแล้วบอกว่ามาเที่ยวในสถานบันเทิงแห่งนี้กับเพื่อนอีกห้าคน
แต่แฟนเนี่ยเมาหนักเมาถึงขั้นจำเธอไม่ได้
กระชากผมเธอหลายครั้งจนเธอเองโมโห

แล้วเธอก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะความเมานี่แหละ
ทำให้เวลาใส่เกียร์มันผิดจังหวะรถพุ่ง
ทีนี้พอแฟนได้สติก็บอกว่าพร้อมที่จะเยียวยาคู่กรณีทุกคนค่ะ

แล้วมันพุ่งตัวเข้าไปใส่ร้านขายลูกชิ้น
แล้วค่ะแล้วก็สอบสวนเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้รอเขาเข้ามาเจรจาแล้วก็เยียวยาให้ค่ะ
เมาขนาดนี้คืออันตรายตั้งแต่ขึ้นรถแล้วค่ะ

นี่ค่ะก็มีทั้งคนบาดเจ็บด้วยนะคะ
คนแล้วก็รถเสียหายอีกเป็นจำนวนมาก

ต้นแขนก็มีแล้วมีคราบเลือดที่หน้าผากด้วย
ยังเจ็บแผลอยู่เลยยังไม่หายดี

แล้วก็เสียอุปกรณ์ทำมาหากินด้วยค่ะ
เบื้องต้นก็มีการขอเจรจา
เพื่อที่จะช่วยเหลือเรื่องความเสียหายแล้วค่ะ